คุณผู้ชมมาดูอีกหนึ่งเรื่องคือเรื่องนี้เนี่ยอาจจะสะเทือนใจคนที่ต้องรับรู้เรื่องราวกันหน่อยนะคะ
เพื่อนบ้านทนไม่ได้ค่ะได้ยินเสียงร้องลั่นอยู่ทุกวันของเด็กหญิงวัยห้าขวบค่ะ
ตาเนี่ยปูดบวมขนาดเซ็นเซอร์คุณผู้ชมมองเห็นใช่ไหมว่าตาน้องเนี่ยบวมจนปิดมองแทบไม่เห็นแล้วนี่คือเด็กหญิง
อายุแค่ห้าขวบนะคะ เนี่ยค่ะนอกจากที่เบ้าตาที่ปูดบวมและฟกช้ำทั้งสองข้างของน้องแล้วเนี่ยนะ
มีรอยถลอกตามใบหน้าแผ่นหลังก็มีร่องรอยเขียวช้ำจากการทุบตีเต็มไปหมดเลยค่ะ
ตำรวจก็เลยสอบปากคำหญิงสาววัย ยี่สิบสาม ปี
เป็นแม่แล้วก็พ่อเลี้ยงขออนุญาตพูดชื่อนะคะนายประสิทธิ์หอยทองค่ะ
ก็มีเพื่อนบ้านมาร่วมให้ปากคำแล้วก็เป็นพยานให้กับน้องเต็มไปหมดเลย
เจ้าหน้าที่ตรวจสอบสภาพร่างกายน้องเบื้องต้นแล้ว
เจ้าหน้าที่ใช้คำว่าน้องอาการสาหัสนะคะ
ก็เลยต้องนำส่งโรงพยาบาลบางจากพระประแดงทันที
นายประสิทธิ์ซึ่งเป็นพ่อเลี้ยงเล่าให้ฟังบอกว่า
จะมาคบแล้วก็อยู่กินกับแม่เด็กได้ไม่กี่เดือนเองค่ะ
เดิมทีน้องเนี่ยจะพักอาศัยอยู่กับปู่
แต่ว่าระยะหลังแม่เด็กไปรับมาอยู่ด้วย
ส่วนบาดแผลที่พบก็ยอมรับบอกว่าทำจริง
คือตบเบ้าตาทั้งสองข้างของน้องจริง
สั่งสอนไม่ให้น้องไปขโมยของคนอื่น
วันที่แล้ว ตีเรื่องอะไร สามวันที่แล้ว ก็นี่แหละครับที่ว่าไปขโมยของเขา ไป
ของเขา เออแล้วก็แล้วยังไงต่อ ก็ผมก็ไม่อยากได้ยินผมไม่อยากให้ไปทำ เออแล้วใช้อะไรตี มือตีเหรอ หลายครั้งไหม ก็ใช้มือตีครับ ก็ไม่หลายครั้งก็สองครั้งสามครั้ง ก็เวลา ตีที่ไหน เบ้าตาใช่ไหม
เราเป็นเป็นพ่อแท้หรือเป็นพ่ออะไร พ่อเลี้ยงครับ เป็นพ่อเลี้ยง เนี่ยฮะ
จริงแล้วเนี่ยตอนที่นักข่าวกับตำรวจพยายามถามน้องนะ
ถ้าเกิดคุณผู้ชมได้ฟังนะน้องพูดแบบ

มีคนถามว่าตาข้างนี้ใครเป็นคนตี
น้องบอกว่าแม่เป็นคนตีแต่จริงแล้วแม่ก็ไม่ได้ตีแรงมากหรอก
คือยังมีอารมณ์ที่แบบเหมือนจะปกป้องแม่ว่าแม่ไม่ได้ทำหนูแล้ว
คือจริงเขาก็ถามว่าตรงนี้โดนอะไรตรงไหนโดนอะไรใครทำ
ซึ่งน้องก็จะบอกว่าอันนี้โดนผัวแม่ท้า
ส่วนข้างนี้แม่ตีแต่เขาก็ไม่ได้ตีหนักอะไรหรอก

ความไร้เดียงสาของเด็กคนนี้แต่ดูสภาพที่น้องโดนดิ
ขนาดเนี้ยแต่เหมือนยังมีอารมณ์แบบแม่ไม่ได้ทำหนูแรงหรอก มันสวนทางกับสิ่งที่น้องพูดหมดเลยนะ เพราะว่าเนี่ยหลักฐานมันประจักษ์มากเลยอะค่ะว่าน้องโดนหนักจริง เนี่ยน่าสงสารนะ เนี่ยคือมันโอ้โหมันหนักมากจริงค่ะแล้วแม่เด็กว่ายังไงรู้ไหม
แม่เด็กบอกว่าสามวันที่แล้วลูกตกบันไดแต่ว่าไม่เห็นแผลปูดบวมเพิ่งมาเห็นเมื่อวานนี้เอง ที่ไม่ได้พาลูกไปหาหมอเนี่ยก็บอกว่าก็ไม่มีเงินที่ผ่านมาก็ ครับ
ยอมรับแหละว่าเคยมีตบตีลูกบ้างถ้าลูกดื้อ
ส่วนแฟนนุ่มไม่รู้เลยจริงว่าก่อเหตุกับลูก
มารู้จากปากของลูกช่วงสอบปากคำนี่แหละ

ไม่เห็นค่ะลูกตกบันไดก็ไม่รู้
ส่วนชายวัยเจ็ดสิบหกปีปู่ของเด็กหญิง
รับไม่ได้เลยพูดบอกว่า
จะเอาเรื่องพ่อเลี้ยงคนนี้ให้ถึงที่สุด
รับไม่ได้กับการกระทำกับหลานสาววัยเพียงแค่ห้าขวบแบบนี้
พอสอบปากคำเสร็จค่ะแม่และพ่อเลี้ยงก็ถูกปล่อยตัวไป
ก่อนตำรวจจะเรียกมาสอบอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะคะ
แล้วก็รอผลการตรวจรักษาเด็กจากแพทย์ด้วย
แล้วก็ต้องสอบปากคำน้องต่อหน้าสหวิชาชีพอีกด้วย

ดำเนินคดีทั้งพ่อเลี้ยงแล้วก็ตัวแม่เด็กด้วยค่ะ
แล้วก็อยากให้ญาติเอาน้องไปดูแลแทนนะ

ถ้ากลับไปอยู่กับคุณปู่ได้ก็อาจจะดีกว่าหรือเปล่า